แต่ทีนี้ไม่สำรวจเกาะไม่ท่องเที่ยวอย่างเดียวนะฮะ

ก็เลยมาแวะที่ร้านเช่ารถร้านให้เช่ารถเนี่ย
แล้วก็มาขโมยน้ำมันเบนซินบรรจุขวด

เอาไปเติมเฉยเลย

กำลังจะพูดเลยแต่จริงร้านยังไม่เปิด
ตั้งอยู่ริมถนนสายเชิงมนต์เฉวงตะมนต์บ่อผุดอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
ซึ่งเปิดให้บริการเช่ารถทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์
พร้อมทั้งจะมีน้ำมันเบนซินบรรจุขวดไว้

และรถจักรยานยนต์ต่างโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยนะ
ก็มาซื้อได้มาเติมได้นะครับ

นำรถจักรยานยนต์สองคันมาจอดหน้าร้าน

แล้วก็หยิบเอาน้ำมันเบนซินจำนวนสี่ขวด
เติมใส่รถจักรยานยนต์ที่ขับขี่มา
ก่อนจะรีบขี่ออกไปจากร้าน
เงินก็ไม่วางไว้ให้สักบาทสักดอนเดียว

คุณกิติศักดิ์ณพัทธลุงเจ้าของร้านบอกว่า

ได้ออกมาเก็บกวาดหน้าร้านตามปกตินะ
แล้วก็เตรียมที่จะจัดร้านเตรียมที่จะเปิดร้านแหละ
ก็ต้องเอาน้ำมันเบนซินสี่ขวด
มาวางไว้ที่มานั่งหินอ่อนหน้าร้านไว้ก่อน

นี่ เขามีเชลฟ์มี ชั้นหน้า ร้านแบบนี้ นี่ มี shelf

อันนั้นคือเป็นเบนซินมีเก้าหนึ่งเก้าห้านะครับ
ใช่ใช่ก็บอกไงว่าเป็นแก๊สโซลีนเก้าห้า นะครับ
แล้วก็เอามาวางไว้ตรงเก้าอี้หน้าร้านแบบนี้
นี่เขาบอกราคา สี่สิบ บาท สี่สิบบาทไล่ลงมา

และตัวเจ้าของร้านเองก็ กลับเข้าไปในร้าน
เพื่อจะเตรียมตัวให้ลูกชายไปโรงเรียน
ก็กลับเข้าไปในร้านแป๊บเดียวนะ๒๐นาที
พอกลับออกมาอีกครั้งอ้าวน้ำมันอยู่ไหนล่ะ
น้ำมันที่บรรจุขวดไม่มีแล้วเหลือแต่ขวด

เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติสามคนนี้นะครับ
แล้วก็มาจอดแล้วก็เอาน้ำมันไปเติมซะ

แต่เขาก็ดูไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนนะ
หรือว่าเขาคิดว่ามีให้เติมจริง
จะต้องจะต้องเรียกเขามาคุยนะ ถ้า สี่สิบ บาทต้องจ่ายเนี่ยคือมันต้องอยู่ที่เชลฟ์แต่ถ้าวางอยู่ที่ม้านั่งเนี่ย
เจ้าของร้านเขาเลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดูเขาก็บอกว่าจริงๆก็ไม่เสียหายอะไรนะเป็นความเสียหายเล็กๆน้อยๆ
แต่ก็ต้องเอาออกมาย้ำเตือนกันแล้วก็แจ้งให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจได้รับทราบว่า
บางทีว่าขายว่าขายบางทีวางไว้แบบนี้ก็ไม่อยากให้มาหยิบมาฉวยกันนะครับ